ข่าวต่อไปช่วยกันจ้องดูหน่อยนะฮะว่าแมงมุมนี้มันสายพันธุ์อะไร
มันใช่แมงมุมแม่ม่ายดำพิษแบบหนักหนาสาหัสหรือเปล่า ผู้เชี่ยวชาญช่วยดู ตายได้นะคะ
บอกว่าจับแมงมุมตัวนี้ได้
คุณดูสิสีมาลักษณะสีดำ ครับ
เธอก็ถามว่าใช่แมงมุมแม่ม่ายดำหรือเปล่า
คือจับได้ที่บ้านนี่แหละนะครับ น่ากลัวนะ
เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลจริงคุณ
หลังจากที่มีคนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเวฟดีเอ็กซ์นะครับ
เป็นผู้ชายนำวีดีโอแมงมุมที่จับได้มาโพสต์สอบถามว่า
นี่แมงมุมอะไรใช่แมงมุมแม่ม่ายดำพิษร้ายแรงกัดถึงตายหรือเปล่านะครับ

ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลเหมืองหม้ออำเภอเมืองแพร่เนี่ย
เป็นผู้ที่จับเจ้าแมงมุมแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนี้ไว้ได้
ขนาดของตัวมันนะ สิบสี่ถึงสิบหก มิลลิเมตร
ผมตกใจเลยผมไปดูข้อมูลแมงมุมแม่ม่ายดำเนี่ย
ขนาดตัวเท่านี้เลย สิบสี่ถึงสิบหก เซนติเมตร มิลลิเมตร เออ ฮะ ไซส์ของมันใช่ไหมคะ
ประมาณสักเซนถึงสองเซนเนี่ยนะฮะ
ลำตัวมันเป็นสีดำเทาไอ้ตัวที่จับได้เนี่ยนะฮะ
กลางลำตัวมีเครื่องหมายเป็นรูปนาฬิกาทรายสีแดงชัดเจน

แมงมุมเนี่ยแมงมุมพิษสกุลแมงมุมแม่ม่ายเนี่ย
ขนาดตัว สิบสี่ถึงสิบหก มิลลิเมตร
สีดำกลางลำตัวมีเครื่องหมายรูปนาฬิกาทราย สีแดงหรือสีเหลือง

โดยคุณธีรพัฒน์ที่จับแมงมุมนี้ได้บอกว่า
ช่วงบ่ายวันอังคารพี่สาวข้างบ้านได้เรียกผมไปช่วยจับแมงมุมหน่อย
เพราะว่าพบอยู่ที่พื้นปูนซีเมนลานจอดรถ

แมงมุมตัวนี้มันเคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า
วิ่งเร็วเหมือนแมงมุมที่เคยเจอตามบ้าน

เขาก็เลยใช้ไม้เขียอีกให้มันหงายท้อง
พบว่ามีรูปนาฬิกาทรายสีแดง

เพราะว่ามีความรู้มาอยู่บ้างเป็นแมงมุมแม่ม่ายดำแน่นอน
แต่เพื่อความแน่ใจจึงเอามาโพสต์สอบถามคนในโลกโซเชียล
และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย
เพราะตอนนี้ชาวบ้านระแวกนี้ก็กลัวนะครับว่า

ก็คือนางออนอนงผัดผ่องบอกว่า
ตอนนั้นกำลังจะทำความสะอาดที่จอดรถ

เจอแล้วก็เลยต้องรีบไปบอกคนอื่นให้มาช่วยดูช่วยจับหน่อย
เพราะกลัวหลานวัยกำลังสนจะถูกแมงมุมกัด
ถ้าแมงมุมกัดตายเนี่ยมันจะโอ้โหหนักเข้าไปใหญ่นะครับ
คือคุณผู้ชมฮะถ้าดูข้อมูลว่าแมงมุมแม่ม่ายดำมันมีพิษยังไง

ตัวเมียนะมันตัวใหญ่กว่าตัวผู้สองเท่า
แล้วตัวเมียมันมีกรามใหญ่มันกัดคนได้
ผลต่อระบบประสาทกล้ามเนื้อเกร็งจนกลายเป็นอมภาษณ์ได้นะ
ถ้าแพ้หนักคลื่นไส้อาเจียนเหงื่อออกมากมือสั่น
ชักพิษของมันทำลายไต
ไตวายและหัวใจล้มเหลว

ถ้าสังเกตลำตัวอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฮะ

แล้วก็จะมีรูปนาฬิกาทรายอยู่ที่ตัวนะ
ตัวเมียเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้มีรูปนาฬิกาทรายนะครับ
ที่ได้ชื่อว่าแมงมุมแม่ม่ายดำเพราะ
หลังจากที่ตัวเมียผสมพันธ์กับตัวผู้
ตัวเมียมันจะกินตัวผู้เข้าไป

บางทีนะตัวเมียเนี่ย
มันกินตัวผู้กินคู่ของมันได้ถึงยี่สิบตัวต่อวัน

ใช่บ้านเรามีการพบแมงมุมแม่ม่ายดำ
แม่ม่ายน้ำตาลอยู่หลายจังหวัดนะครับ
กรุงเทพนนทบุรีสมุทรสงครามราชบุรีเชียงใหม่
พยาวแพร่เนี่ยที่นี่ที่แพร่
ลำพูนลำปางพิจิตรชัยนาธระยองจันทบุรีนครราชศรีมา

ที่ท้องของมันเป็นรูปนาฬิกาสายด้วยใช่ไหมคะ?